รูปแบบการเล่นเพลงโคราชมีลักษณะของการจัดลำดับเพลง
เพื่อให้เข้ากับลักษณะของงานที่ไปแสดง
แต่โดยทั่วไปจะมีลำดับการเล่นคือเริ่มด้วยเล่นเพลงประกาศ
คือการแนะนำตัวหมอเพลงเป็นการเกริ่นก่อนเข้าสู่การแสดง ก็ยังป่า
และสิ่งสำคัญในระหว่างการร้องเพลงโคราช หมอเพลงจะต้องร้องเพลงขออภัยที่อาจจะร้องล่วงเกินฝ่ายตรงข้าม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช